มาที่เรื่องของหมีควายคุณผู้ชมนะที่ขอนแก่นยังจับไม่ได้
โผล่อีกจุดหนึ่งครับไปอยู่สมุทรสงคราม
คราวนี้ไปกัดกินต้นกล้วยปีนหลังคาชาวบ้านอีก
ไปดูที่สมุทรสงครามกันก่อนนะฮะนี่เห็นรอยเท้ามันไหม
เขาบอกโอ้โห ตื่นตกใจ ระแวงภาวะก็
หมีควายมาในพื้นที่ทำลายต้นกล้วยนะใช้กรงเล็บตะปบ
มันฉีกขาดหักโค้นเป็นสิบสิบต้นนะไปกินผลไม้เขาอีกปีนหลังคา
บ้านเขาอีกแล้วเหตุการณ์มันเกิดขึ้นสิบโมงเช้าเมื่อวานโอ้โห
นี่คือที่ขอนแก่นยังไม่เจอเอามาที่นี่ต่อสมุทรสงคราม ครับ
แล้วจะยังไงต่อคะเนี่ย เออคนละตัว คนละตัวนะ คนละตัว
หลังเกิดเหตุนะฮะกำนันตำบลบางสแก่ชื่อว่านายมณัฐบุญพยุง
ระดมกำลังลูกบ้านแล้วก็กลุ่มวัยรุ่นที่พอมีกำลังผู้ชายเนี่ย
ออกตามหาหมีควายกันมันเจอแต่รอยเท้าเยอะแยะเต็มไปหมด
การค้นหาตั้งแต่กลางวันยันค่ำแล้วครับนะ
มีคนเห็นแต่มันก็ไม่ชัดแล้วมันก็หายไปในความมืด
แต่ก็จริงก็ต้องระวังนะคุณทัศนัยเพราะว่าชาวบ้านเองอะ
ต่อจะให้จะเป็นผู้ชายรูปร่างกำยำแต่หมีควายมันก็ตัวใหญ่ไง
เวลามันยืนอะเดี๋ยวกลัวว่าจะเหมือนที่ขอนแก่น
ชาวบ้านเองก็โดนทำร้ายเหมือนกัน กระโจนเข้ามาใช่ไหม
เขาบอกว่าจากที่เห็นเนี่ยมันคงสูงสักประมาณหกสิบเซนนะครับ ฮะ
หกสิบเซนหกสิบเซนไม่ถึงเมตร
เขาบอกว่าแถวนี้นะไม่มีใครเลี้ยงหมีควายหรอกนะ
มีแต่คนแก่แล้วก็บ้านเรือนของชาวบ้านก็มีแค่สามหลังเองนะฮะ
ก็คาดว่าน่าจะเป็นแก๊งค้าสัตว์ป่าหรือเปล่าที่เขาลักลอบลำเลียงผ่านพื้นที่
แล้วก็เอาไปขายให้กับร้านที่เปิดพิษดารนะฮะที่ชอบกินอุ้งตีนหมีนะค่ะ
เออแต่ว่าพอไปเจอเจ้าหน้าที่ก็เลยปล่อยมันทิ้งในป่า มันก็เหี่ยว
มันก็ออกไปหาตามบ้านชาวบ้านเนี่ยนะฮะต่อมาครับประหลัดอำเภอรักษาราชการแทน
ในอำเภอบางคนทีชื่อว่านายปริพลทัศน์แก้วเนี่ยนะฮะมารายงาน
ถึงนายชะลัดบุญนสะเป็นผู้ว่าสมุทรสงครามให้ทราบเรื่อง
แล้วก็ประสานไปยังนายศรีวนัทศรีสี่เหรียญน้อยนะฮะ
เป็นผู้ช่วยหัวหน้าเขตห้ามล่าสัตว์ป่าพันท้ายนรสิงห์ก็ไปตรวจสอบยืนยัน
รอยเท้าที่เห็นในภาพเนี่ยมันรอยเท้าหมีควายจริง
น้ำหนักมันฟังให้ดีนะไม่ต่ำกว่าร้อยกิโลนะ
งั้นดิฉันว่าตัวมันไม่ใช่หกสิบเซน ไม่หกสิบเซนแน่นอน
มันต้องตัวใหญ่มากมากอะค่ะนะฮะต้องระวังชาวบ้านในพื้นที่ครับ
กลางคืนอย่าไปออกไปไหนนะเดี๋ยวมันกระโจนใส่นะครับ
ส่วนที่ขอนแก่นโอ้โหตามกันอยู่หลายวันแล้วยังไม่เจอนะ
นะยังจับไม่ได้มีควายที่ชาวบ้านเขาเห็นเมื่อสองวันก่อนเนี่ย
ที่อยู่ในป่าอ้อยเนี่ยที่บ้านเทพประธานตำบลบริบูรณ์อำเภอศรีชมพูนะฮะ
ก็ช่วยกันค้นหานะก็น้ำหนักมันตัวที่ขอนแก่นเนี่ย
มันกระโจนใส่ชาวบ้านเนี่ยร้อยห้าสิบกิโลนะคาดว่ามันก็คงมาจากทางบ้านโคก
ป่ากุงตำบลสีชมพูเขตรอยต่อกันนะครับระหว่างที่กำลังค้นหากันอยู่นะฮะ
มีทั้งชาวบ้านเจ้าหน้าที่นักข่าวก็จะเห็นเลยว่ามันออกมาจากป่าอ้อยกระโจนใส่
วิ่งหนีกันชาวบ้านถูกหมีทำร้ายบาดเจ็บไปห้าคนตั้งแต่เมื่อวานอะนะ ทางด้าน ขอไปฮะ
ชื่อว่านายอนันต์ปิ่นน้อยก็บอกว่าตอนนี้ ยังจับหมีควายไม่ได้
เพราะว่าจุดที่พบเนี่ยมันป่ามันทึบมันมืด
ใช่เพราะว่าเมื่อวานนี้เอาจริงเราก็ได้คุยกับท่านผู้ว่า
คือต้องบอกก่อนว่า เมื่อวานนี้ผู้ว่า ยืนยันว่า คนเจ็บนะครับก็คือ ผมลงพื้นที่นะครับตอนแรก
สี่คน เพราะว่าตอนแรกข่าวก็ออก มาห้าใช่ไหมคิดว่าหมีคงจะอยู่ ที่จุด
แล้วผู้ว่าก็บอก ว่า หมีควาย มันอยู่ ในป่า ทึบ พื้นที่ ไร่อ้อย นะครับ ก็แ กะ ร่องรอยเข้า ไป
เขาก็มีทีมที่มาระดมกำลังกันสามร้อยกว่านาย
แล้วก็มีพารามอเตอร์แบบนี้คุณผู้ชมมีโดรนจับความร้อน
บินสำรวจเลยแต่ก็มองไม่เห็น
ทีนี้เจ้าหน้าที่ที่เป็นทีมยิงยาสลบที่มาในพื้นที่เนี่ยมากันหกชุดนะ
เพราะเนื้อที่ตรงนั้นมันเป็นร้อยไร่คุณผู้ชม
คือตอนที่เห็นตอนที่มันเจอต่อให้เจอตัวหมีเนี่ยนะ
ก็ยังไม่สามารถที่จะยิงยาสลบได้เพราะว่าระยะ
คุณดูสิคือระยะมันไกล มันไม่นิ่งด้วยเนอะ
ใช่สิ่งที่ทำได้คืออะไรรู้ไหมจุดประทัด
ขู่เฉยขู่ให้มันกลัวหลังจากนั้นเนี่ยมันก็หนีเข้าป่าทึบไป
ทีนี้ค่ะมันเป็นอุปสรรคมันเป็นอุปสรรคนี่ไงนี่ไง
นี่ภาพจากโดรนเขาถ่ายไว้ได้ ตัวหมีเนี่ยถ่ายได้เมื่อเช้านะ ใช่
อันนี้คือแบบเมื่อเช้านะคุณผู้ชมแล้วคิดดูสิระยะสูงแบบนี้
ต่อให้ยิงยาสลบคือมันก็ไม่ถึงมันก็ยังไกลอยู่ดี

ใช่ค่ะทีนี้เจ้าหน้าที่บอกว่ายังไม่ละความพยายาม
ยังเร่งล่าหมีควายตัวนี้ให้ได้โดยเร็วที่สุด
เพราะว่าป่าตรงนี้ค่ะมันเป็นป่าชุมชนเป็นเขตติดต่อกัน
ทั้งที่อำเภอศรีชมพูอำเภอภูผาม่าน
แล้วก็เลยกลัวไงว่าเอ๊ะไม่รู้ว่าหมีเนี่ยมันจะออกมา
แล้วมันจะมาทำร้ายชาวบ้านหรือเปล่า อืม
คือเมื่อวานเราก็สอบถามทางผู้ว่าขอนแก่น
ผู้ว่าสมศักดิ์ว่าเอ๊ะสรุปมันคือหนึ่งหรือว่าสองตัว
ทีนี้ผู้ว่าบอกว่าณตอนนี้สิ่งที่ยืนยันได้คือหนึ่ง
ยังไม่ได้ปรากฏข้อมูลเพิ่มเติมว่ามีสองตัว
แต่ก็ยังไม่หยุดปฏิบัติการนะคะ
ยังเร่งไล่ล่าเจ้าหมีควายอยู่นะคะ